มาดูความคืบหน้าคดีที่พบคนเร่ร่อนเสียชีวิตสี่ศพชายสองหญิงสองนะคะ
ซึ่งมีการจับกลุ่มตัวนายจิมมี่เป็นผู้ต้องสงสัยสำหรับการก่อเหตุในครั้งนี้
ล่าสุดผลออกมาแล้วว่ามันตรง มันตรงด้วยนะคะก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม ค่ะ
แต่ทีนี้ตำรวจเขาตรวจสอบย้อนกลับไปปรากฏว่านายจิมมี่คนนี้
น่าจะเป็นคนฆ่าลุงยิ้มคนเร่ร่อนที่เสียชีวิตเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ที่บริเวณสะพานพระรามหกด้วย น่าจะไปเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
หรือบังผู้ต้องหาชาวพม่า กับศพหญิงเร่ร่อนที่ถูกฆ่าในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี
และในพื้นที่นครบานปรากฏว่าได้รับรายงานมาจากตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้ว
ยืนยันว่าเป็นของผู้หญิงเร่ร่อนที่เสียชีวิตบริเวณใต้สะพานข้ามแยกห้าแยกลาดพร้าวจริงๆนะคะ
ซึ่งจากการนำลายนิ้วมือของศพไปเปรียบเทียบในข้อมูลทะเบียนราษฎร์ก็สามารถยืนยันตัวได้ว่า
ศพรายนี้คือนางรำพาปัญจพลเวชพิสิทธิ์อายุห้าสิบแปดปี
มีที่อยู่ในพื้นที่เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครค่ะ
ส่วนคดีที่คนร้ายฆ่าลุงยิ้มคนขายหนังสือพิมพ์
แล้วก็ทิ้งศพไว้ที่สวนหย่อมใกล้แยกประดิพัฒน์ถนนพระรามหก
เมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อว่ามีพยานเขาเห็นว่า
จิมมี่คนนี้คนเดียวกันนี้อยู่ในที่เกิดเหตุ

แล้วก็ขยายแนวตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พร้อมส่งหลักฐานในคดีของลุงยิ้ม
ให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบและเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ
ถ้าดีเอนเอของนายจิมมี่ไปตรงกับดีเอนเอของลุงยิ้ม
ก็นั่นแหละก็อาจจะต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะคะ
นายจิมมี่ก็อาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลุงยิ้ม
ด้านการดำเนินคดีค่ะตอนนี้เนี่ย
ทางด้านของผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลผลโยธิน
บอกว่าขั้นตอนหลังจากนี้จะต้องมีการรายงานผลเปรียบเทียบนี้
ไปประกอบสำนวนคดีนะคะแล้วก็ยื่นคำร้องต่อสารอาญารัชดาพิเศษ
แล้วก็ขออนุมัติหมายจับนายจิมมี่ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาในวันนี้ล่ะค่ะ
จะนำหมายไปอายัดตัวนายจิมมี่จากสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุลาลงกร
จังหวัดปฐุมธานีมาดำเนินคดีในพื้นที่นครบาน
ซึ่งกระบวนการทำคดีของทั้งสองพื้นที่
จำเป็นต้องดำเนินคดีแบบแยกสำนวนกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าคดีนี้เกิดขึ้นคนละท้องที่กัน
และเพื่อความรวดเร็วในการดำเนินการกับผู้กระทำความผิด
ทั้งสองท้องที่ก็จะต้องดำเนินการเดินหน้าตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป
แต่ก็มีการเชื่อมโยงข้อมูลกันระหว่างพื้นที่ด้วยค่ะ